คุณผู้ชมค่ะทอยปฐมพงศ์นะคะไม่ต้องลุ้นแล้วเพราะว่าเปิดตัวไปแล้วนะคะ
เปิดตัวแฟนสาวไปแล้วแล้วคนก็เมาส์กันจังเลยนะว่า
หลังจากเปิดตัวแฟนสาวทำไมดูผลงานดูชื่อเสียงเนี่ย
มันดรอปลงไปหรือเปล่านะคะซึ่งน้องทอยเองนะคะ
ก็บอกว่าเออมันไม่เกี่ยวกันครับพี่แต่อาจจะเป็นเพราะปีที่ผ่านมา
ละครน้อยไปนิดนึงแล้วก็ไม่ได้ติดแฟนนะคะ
หลังจากที่เปิดตัวไปแล้วใช่ไหมหลังแล้วก็มีข่าวว่าติดแฟน
เขายืนยันนะคะว่าไม่ได้ติดแฟนนะจ๊ะ
ส่วนปีใหม่ค่ะก็เตรียมเก็บกระเป๋าไปเฝ้าสาวมุก
ที่จะไปไต้หวันกับครอบครัวนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวเป็นวัดที่ลูกเขยด้วยล่ะจ๊ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับติดแฟนนะคะ โอ้ไม่เกี่ยว
จริงใช้ชีวิตอยู่ในกองแล้วก็แบบออกกำลังกายซะมากกว่าครับพี่

ไปกับพี่เมฆด้วยอะไรอย่างนี้เพราะว่าทางบ้านผมเขาก็มีทริปไปทะลงทะเลกันหมดแล้วแล้วผมเป็นคนเดียวที่ยังไม่มีทริปไปไหนเลยอะไรอย่างเงี้ย
พ่อแม่มุกพี่เมฆนี่ก็คือสนิทกัน
ไปประมาณ สี่ถึงห้า วันครับ

เข้าตามตรอกออกตามประตูนะคะไปกับคุณพ่อคุณแม่สบายใจ
แล้วผลงานน้องเขาเยอะอยู่แล้วนะคะขนาดว่ามีแฟนแล้วคนก็ยังติดตามอยู่